กลับมาช่วงนี้ค่ะมาดูนักร้องรุ่นเก่ากันอย่างพี่แมวจีรศักดิ์กันหน่อยนะคะมา

อนะคะบอกเลยว่างานนี้นะคะได้คุณวินเดอร์กิ้งมาแต่งเพลงให้ด้วยค่ะ
เพลงนี้จะโดนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังพี่แมวหน่อยจ้า
เข้าเดือนหก ความรักได้เดินมาจนถึงท้ายบท อกหักอีกแล้วได้แต่ทำใจ เรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฟังเพลงไปแล้วนะคะมาฟังเคล็ดลับความอ้อของวัยรุ่นอย่างพี่แมวกันหน่อยดีกว่านะ
เจ้าตัวเนี่ยขยันออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือยกเลิกชีวิตกลางคืนไปเลยไม่แตะอบายมุกสิบปีแล้วนะคะ
รวมไปถึงวันเกิดลูกชายที่ผ่านมาค่ะน้องทิกเกอร์นะคะพี่แมวก็จัดให้เลยนะ
คอมพิวเตอร์พร้อมกับซอฟต์แวร์ไปแต่งเพลงให้ด้วย
ส่วนงานนี้เจออดีตภรรยาอย่างนิโครหรือเปล่าแล้วก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันบ้างไหม
เดี๋ยวไปฟังกันอีกทีค่ะ เราต้อง support เขาฮะ support เขา เด็กจินตนาการมาก่อน พอจินตนาการเกิดปุ๊บสิ่งที่จะมา support จินตนาการคือเทคโนโลยีผมเชื่อว่าทิกเกอร์
พอบอกเอาไว้แล้วนะคะ

ทิกเกอร์เป็นศิลปินคนแรกของค่ายเลยนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้นะคะ

แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังทำหน้าที่กันไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
ฟังคุณพ่อแมวพูดถึงโมเมนต์วันเกิดลูกชายไปแล้วนะคะ
ไปฟังคุณแม่นิโครกันบ้างค่ะ
นี่แหละอย่างที่บอกนะมีลูกชายต้องสอนให้ลูกเป็นสุภาพบุรุษค่ะ